แล้วแบบก็น่าจะมีคำตอบอยู่แล้วว่าณเดชน์กับยาย่าเนี่ยเป็นอะไรกัน

ล่าสุดกำลังถ่ายละครเรื่องลิขิตรัก

เป็นการร่วมงานครั้งแรกระหว่างผู้จัดสาวแอนทองผสม
กับคู่จิ้นฟินเวอร์ณเดชน์ยายา
คุณไอแอนก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้พี่เอพูดว่าน้องสองคนเป็นพี่น้องกัน
ถ้าพี่เอเป็นยังไงแองจี้พี่ เอวะ พี่เอพี่ถ้าพี่เอเขาทำไง ต้องถือกระเป๋า พี่เอพี่ เอ ตรงนี้ก่อน น้องมอส สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ไม่อันนี้อันนี้ให้เล่าไป ถึง เขา
ว่าให้พูดให้ตอบว่าณเดชน์กับยาย่า ณเดชน์ยาย่าเป็นพี่น้อง กัน เออเอานางสวัสดีก่อน ไม่ ก่อนแรกเขาจะคุยกับใครเขาต้องสวัสดีทุกคน เฮ้ยแต่พี่เอ็กซ์เขาเป็นคนมารยาทมากๆนะเขาน่ารักเขาทักทายทุกคน ใช่
คือไม่คือหมายว่าเหมือนเหมือนคล้ายกับว่าเขาจะบอกว่า
ยาย่าอาจจะแบบไม่เก่งภาษาไทยหรือเปล่าอาจจะสื่อสารไม่ตรง
คือเหมือนวันนั้นนักข่าวเขาเข้าไปถามน้องอาจจะตกใจว่าแบบ

มันก็ได้เลย
ค่ะทุกคนก็เฮลั่นโอ้ได้ เออวันนั้นเห็นข่าวนี้กันมาแล้ว
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเอออย่าง

อนุญาตให้ณเดชน์เรียกว่าแฟนได้แต่สุดท้ายสองคนจะยังไง

หมายความว่าเหมือนคุ้นเคยกันเคยเล่นกันมาหลายเรื่อง

คุณนายแอนบอกอย่างนั้นเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือกันได้ดี

มันจะลงตัวเขาดูเป็นแฟนกันหรือเปล่า

อย่างวันวาเลนไทยเขามีของขวัญอะไรให้กันหรือเปล่า
ไม่เห็นจะมีเลยเขายิงปืนใส่กันอย่างเดียว